แต่อันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่สภาพรถแต่สิคุณครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมไม่รู้ว่ามีอะไรเก็บอยู่ในรถบ้าง
แล้วไอ้สิ่งที่เก็บไว้มันจะทำให้เกิดไฟ
พลึบลุกไหม้แล้วมีเสียงระเบิดแบบนี้หรือเปล่าลองดูค่ะ
ที่มันบึ้มบึ้มสองทีมันก็ไม่ใช่ไอ้นั่นหรือ ยังยัง
ดึงเข้าไปเลยดึงเข้าไปดึงเข้าไปครับดึงเข้าไป

ขอหนึ่งคนขอหนึ่งคนเพียงนี่ให้รถไปพี่พี่ลุงพี่ลุงก็ได้
เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม

แต่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมรถถึงไฟไหม้แบบนี้
แล้วเมื่อกี้ได้ยินในเสียงใช่ไหมมันบึ้มบึ้มสองทีแล้วก็ไม่ทันแล้ว
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนะ
แดดกำลังร้อนเลยบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยค่ะ
กู้ภัยเขาได้รับแจ้งว่ากระบะจอดอยู่ข้างบ้าน
ในหมู่บ้านทุ่งที่นางรองของบุรีรำมันระเบิดแล้วไฟไหม้
พอกู้ภัยมาถึงเนี่ยโอ้โหไฟมันลามไปทั้งคันแล้ว
ตอนแรกนะเอาถังฉีดดับเพลิงมาฉีดก่อน
แต่ก็ไฟมันไม่ดับค่ะก็ต้องขอรถดับเพลิงมาช่วย
ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงเอาดับไฟได้
แต่กระบะนี้ดูสิพอฉีดน้ำไปแล้วก็กลายเป็นซากแล้วนะคะ
ถามเจ้าของกระบะหน่อยค่ะลุงบุญถือ
ลุงบุญถือเล่าให้ฟังว่าโอ้จอดกระบะตากแดดอยู่ตั้งแต่เที่ยงแล้ว
แล้วหลังจากนั้นลุงก็ออกไปช่วยงานที่วัดในหมู่บ้านนี่แหละ
เมียโทรตามลุงนี่รถระเบิดเสียงดังลั่นสองครั้งแล้ว

พอลุงกลับมาโอ้โหไฟมันไหม้แรงมากจริงค่ะ
แล้วถามว่าลุงลุงมีอะไรที่มันเป็นเชื้อเพลิง
มีอะไรอย่างนี้อยู่ที่รถบ้างไหมอะลุงก็คิดเอ๊ะมันมีอะไรบ้างนะ
หลังกระบะน่ะมีถ่านถ่านที่ใช้หุงข้าว
คุณผู้ชมนึกออกใช่ไหมอยู่สองกระสอบ
แล้วไม่รู้เหมือนกันนะว่า
ไฟแชคขวดสเปรย์แอลกอฮอลที่อยู่ในรถ

แต่ลุงเชื่อแบบนั้นบอกว่าผมเชื่อนะ
ไฟแชคนี่แหละมันทำให้พลึบขึ้นมานะครับ
เพราะอากาศมันร้อนแล้วก็จอดไว้ที่ร้อนแบบนี้นะครับ
ลองฟังลุงดูค่ะ
ของรถคาดว่าเกิดจาก น่าจะ
เป็นไฟแช็กครับ มีไฟแช็กมีแอลกอฮอล์ มีเจลแอลกอฮอล์แปลว่าถ่าน
ไอ้ถ่านที่มันดับอยู่มาสามวันแล้วครับ
อืมคือเราบรรทุกถ่านมามา
แต่ว่าจะไปลงกับบ้านแต่ยังไม่ได้ลง
เป็นความร้อนข้างในครับเขาว่ามีไฟแช็กมีอะไรด้วยครับ
มีไฟแชคที่ แล้วก็แอลกอฮอล์ อ๋อ
แอลกอฮอล์เจลล้างมือนะ ใช่ครับเป็นเป็นแบบน้ำ วัตถุไวไฟนะคุณ ผู้ชมสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยเอาจริงทุกคนมีติดตัวเอาไว้หมดเลยแต่ว่าบางบางทีบางคนมีหลายอันไงเ อาไว้ในรถก่อนละกันแล้วจอดรถตากแดด ระวังนะครับครับคุณผู้ชมฮะผมมีนะมีข้อ
ข้อมูลดีให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ได้
เก็บไปไว้ใช้เป็นประโยชน์นะฮะ
ของอันตรายที่ห้ามทิ้งไว้ในรถเด็ดขาด
โทรศัพท์มือถือนะครับโทรศัพท์มือถือ

เป็นสิ่งที่สองนะครับก็ต้องระมัดระวัง
กระป๋องสเปรย์นะฮะไม่ควรเก็บไว้ในรถเด็ดขาดนะครับ
เพราะว่าความร้อนถ้ามันร้อนนาน
ทำให้สารเคมีและแก๊สในกระป๋องเกิดการขยายตัว
กระป๋องบวมระเบิดตุ้มขึ้นมาได้
หากขวดพลาสติกหรือขวดแก้วตากแดดไว้ในรถ
แดดส่องทำมุมกับขวดน้ำ

เหมือนแว่นขยายฮะ ไฟลุกพลึบเลยนะฮะ ใช่
แผ่นยางกันลื่นทำไมคุณ
แผ่นยางกันลื่นที่มักจะวางไว้บนคอนโซลรถเป็นประจำเนี่ยนะฮะ
หากถูกแดดจัดร้อนแผ่นยางละลาย
ติดกับคอนโซลรถได้อันนี้ก็ทำให้เสียหายนะ
รวมถึงพวกตุ๊กตาหน้ารถด้วยนะ

และอีกอย่างหนึ่งก็คือไฟแชค
เพิ่มเติมกระป๋องพวกน้ำเครื่องน้ำอัดลมเครื่องดื่มกระป๋องพวกนี้ด้วยนะคะ
ไฟแชคนะคุณนะถ้าอุณหภูมิสูง
ทำปฏิกิริยากับสารเคมีเหลวภายในไฟแชค
จนเกิดการขยายตัวและระเบิดบึ้มภายในรถได้เช่นเดียวกันนะครับ

เพราะบางทีหลายพื้นที่ก็ต้องจอดรถตากแดดเป็นเวลานาน